สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดี สด ใหม่ ให้เยอะ มา
คุณคุณมานานยัง อ่าแล้วคุณทำอะไร นานแล้ว เข้าห้องน้ำ
อ๋อ กินขนมปังหนึ่งชิ้นต้องเพิ่มแป้งหน่อย กินขนมปังหนึ่งชิ้น ค่ะ
ทำไมอะจะตายเหรอจะตายเหรอ ก็มาเจอคนอย่างเธอไงแล้วต้องมีพลังงานไง
ออกป่ะต้องกินพลังงานดีบ้างมาเจอคนอย่างเธอต้องมารับพลังงานลบ
เอ้าช่วงบ่ายที่ผ่านมาโอ้โหหลายคนแบบว่ารอจริงค่ะ
ว่ากศธชวันนี้ประชุมกันแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ปรากฏว่าอนุมัติหกร้อยล้านซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก อืม อืม ตอนแรกพันกว่าล้าน
แต่ก็ยังไม่ ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ค่ะพี่ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทางกสทช.
ให้นะคะก็คืออนุมัติมาหกร้อยจริงมันโดยประมาณเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
มันมีหลายอย่างมากด้วยความที่กศธชเนี่ยค่ะเขาก็มีการตั้งกฎออกมานะพี่
หลายคนก็จะบอกทำไมของเรามันราคาสูงจัง
ถ้าเทียบกับประเทศแบบเพื่อนบ้านของเราอะไรอย่างนี้

มันจะต้องแบบฉายแบบฟรีทีวี

เขาก็ต้องเช็คถ้าสมมุติเราจะฉายทุกช่องทางขนาดนี้

ก็คือรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
คุณไตรรัฐวิริยสิริกุลนะคะ
ก็มีการเปิดเผย

มีมติอนุมัติสนับสนุนเงิน
งบประมาณกับการกีฬาแห่งประเทศไทย

เพื่อที่จะทำการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก

งบประมาณหกร้อยล้านบาทค่ะ
โดยกรณีการสนับสนุนงบประมาณ

ก็จะมีขึ้นตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายน

ที่ประชุมกศธชก็มีการพิจารณา
แบบรอบครอบแล้วเห็นว่า

บริการด้านกิจการกระจายเสียงกิจการ
แล้วก็กิจการโทรคมนาคมอย่างทั่วถึงตามมาตรา สามสิบหก แล้วก็ ห้าสิบสอง แห่งพรบประกอบกิจการกระจาย
เสียงและกิจการโทรทัศน์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีกทั้ง

รอบสุดท้ายก็เป็นหนึ่งในเจ็ดรายการ

ที่ให้เผยแพร่ได้เฉพาะ
ในบริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไป

ล้านบาทอันนี้คือรวมภาษี

รับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพัน

ฟรีทีวีทุกแพลตฟอร์ม

จริงคือมันไม่ใช่

เริ่มนี่ค่ะยี่สิบพฤศจิกายนนี้

หลายคนลุ้นอยู่ทุกวันว่าแบบ เขาก็เลย

แล้ววันนี้ก็คือกศธชมีการประชุมกัน
อย่างที่บอกไปค่ะคือด้วยความ
ที่เขามีกฎออกมา

เรื่องของการต่อรองเรื่องราคาเอ่ย

มันมีการฉายแบบฟรีทุกแพลตฟอร์มแบบนี้

เขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเขาจะต้องแบบอืม

ไม่แล้วทุกช่องสามารถที่จะดูได้

เอกชนเขาซื้อลิขสิทธิ์มาเขาจะคุ้มหรือเปล่า

มันไม่คุ้ม อะไรอย่างนี้

ถูก เพราะบางที ถูกไหมแม่มันก็ไป
มันจะมีบางช่องที่แบบว่าเราต้องซื้อสมาชิกถูก

ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น

แต่สรุปแล้วเราได้ดูกันแน่แล้วใช่ไหม

แต่นี่ก็คือต้องรอว่าอีก

จะไปหาจากตรงไหนมาใส่ เจ้าภาพที่ไหนมาลง

จริง หลอดสรุปคนไทยจะได้ดูยังไงอะ

อันนี้คือฟรีเราสามารถใครเปิดดูก็ได้

ของเฮียฮ้อก็จะมีกล่องของเขา ไม่แต่

ใช่ เออนั่นแหละ
มันก็เลยเป็นปัญหาว่า มันก็เลยไม่มีใครกล้า ใช่
ในช่องอื่นด้วย เข้าใจ ดีวันดีคืนน่าจะเอาไปหน่อยเนาะธุรกิจคุณดีอยู่เนี่ยเนาะ

ไม่ไหว ขอทำรายการขายโฆษณาวันละแสนกว่าบาทก่อนดีกว่า
ตอนนี้แม่ค่าสปอร์ตก็ราคาถูกแม่
อย่าบอกว่าสปอร์ตเลยลูกสปอร์ตมีให้ออกอากาศก็บุญแล้ว
แต่จริงปีสองพันสิบแปดนอกจากครูเอง
เขาก็มีแบบว่าผู้สนับสนุนหลักแบบลายใหญ่ที่เข้ามาช่วยด้วยนะ
อีกหลายเจ้าแต่ปีนี้มันก็เงียบจริงจริงหมาย
เนี่ยเป็นยูโรอันนั้นก็คืออะไรเป็นรองเท้าแตะ
ใช่ไหม รองเท้า แตะเขา ก็มา อะไรนะ อ๋อเหรอ ใช่ใช่ ใช่ใช่ตอนช่วง
ที่มีเพลงที่เขาร้องเพลงกันอะเพลงอะไรนะอะไรนะ

แล้วฟังตลอดทุกในขั้นโฆษณาแต่ละอันก็
เออนั่นแหละก็คืออันนั้นเขาจะมาเป็นมาเป็นเจ้าภาพ
แต่เดี๋ยวสักแป๊บนึงก็อาจจะแบบมีเจ้าภาพสี่ตัวตัวละสามร้อยหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ ก็ต้องไปดูแต่ทีนี้เขาต้องไป
คืออย่างว่าเป็นนักธุรกิจเขาก็ต้องคิดผลกำไรไงว่า
สมมุติเขาจ่ายสามร้อยเขาจะขายสปอนเซอร์ได้เท่าไหร่

ก็ประมาณ ยี่สิบพฤศจิกานัดแรก ก็อีก
สิบวันอะสิบเอ็ดวันอะเขาจะเตะกันแล้วอะ

คือไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่ดูเขาก็จะไปดูตามแบบ ช่องทางเถื่อนไง

คือคือมันก็จะกลายเป็นสุดท้ายแล้วมันก็คนที่ชอบดูก็ต้องหาวิถีทางที่

เขาต้องไปดูอาจจะมีช่องเถื่อนช่องอะไรอย่างนี้
คืออันนี้มันก็เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องไปไปละเมิดเขาอีก
เป็นละเมิดสัญญาของคนอื่นก็คือก็เป็นการทำผิดกฎหมายอีก
อย่างเงี้ยถูกไหม แต่ถ้าเกิดไม่ละเมิดเราก็ไม่ เพราะว่าเพื่อน เขาซื้อไว้หมดแล้ว

อยากรู้ เขาน่าจะเจรจา บางประเทศ

อย่างเช่นว่าสมมุติเขาซื้อมาใช่ไหม
เขาก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือใช้เป็นเขาเรียกอะไร

ฟีฟ่าเขาก็บอกเลยว่าเขาคิดราคาเท่านี้ประมาณ
ทศภาคเขาก็จะซื้อมาแล้วเขาก็จะแบบเขาก็จะขายอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อก่อนมันคงยังไม่แพงขนาดนี้ป่ะ
ก็แพงเพียงแต่ว่ามดดำอย่าลืมสมัยก่อนทีวีมันมีแค่สี่ห้าช่อง

พอทีวีมีสี่ห้าช่องปุ๊บเนี่ย
เขาก็สามารถที่แบบคุมตรงนี้ได้เขาก็จะขาย

สปอนเซอร์เมื่อก่อนสมัยก่อนต้องยอมรับอย่างว่าค่าโฆษณา

วันนี้ค่าโฆษณาบางที่เนี่ยหมื่นบางทีแปด
พันบางที่ เพราะว่าช่องมันเยอะขึ้นถูกไหมคะ

ใช่แล้วก็มีเรื่องของของสื่อโซเชียลเนี่ย

เขาก็ไม่ได้เอาเงินมาลงในทีวีอย่างเดียวแล้ว
เขาก็เอาไปลงในโซเชียลด้วย แล้ว
เมื่อก่อนร้อยบาทลองคิดดีๆร้อยบาท

วันนี้ร้อยบาทนะฮะลงทีวีเนี่ยอาจจะ

อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ประมาณคือโดยทั่วไปไงเอ่อสี่สิบห้าสิบ

ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะลงโซเชียล

เขาไม่ได้มีแบบอันนี้ร้อยบาทอย่างเมื่อก่อนนะ
แล้วกูเพิ่มอีกร้อยบาทเพื่อให้โซเชียลนั้น

อ่าเขาก็จะกระจายกันออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่ามันก็
พอไปซื้อของราคาแพงเท่าเดิมแต่ตัวมูลค่าที่มันมีอยู่ในในอยู่ในอยู่ในวิถีของมันเนี่ย
รูปมันเนี่ยมันก็เท่าเดิมแล้วก็ถูกกระจายออกไป
ค่ะ อืมเนี่ยเราก็รอ อืม
รอดูว่าสรุปแล้วคนไทยจะได้ดูแบบไหนแต่คงจะได้ดูแหละ

หมายถึงว่าไอ้ที่แบบถูกต้องมันขึ้นไม่ได้ถูกต้องไหมล่ะมันติดลิขสิทธิ์หมดเลย

จริงไหมล่ะแล้วฟุตบอลโลกมันจะไม่มีลิขสิทธิ์เหรอ
ดูอยู่ดีปิ้วหายไปเลยค่ะหายไปทั้งเพจ
ก็นี่ถึงได้บอกเขาเขาคนที่อยากจะดูเขาก็จะต้องไปหาดูตามเว็บเถื่อน
ถ้าเกิดไม่มีให้ดูแบบแบบเป็นฟรีทีวีหรือเป็นแบบเสรี
เหมือนกับถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้น
อีกอย่างหนึ่งที่แสดงว่าประเทศไทยของเราเปิดอย่างเต็มตัวแล้ว
ก็คือพระพรมเอลวัน
ถ้าสมมุติพระพรมเอราวันเนี่ยคนเต็มไปหมดเมื่อไหร่
นั่นแหละคือนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้ว
ต้องยอมรับว่ามีทั้งคนไทยชาวต่างชาติจำนวนมาก
เดินทางมาร่วมสการะพระพรมเอราวัน
ซึ่งเป็นที่สักการะของคนญี่ปุ่นก็มาเยอะ
คนจีนนี่อันดับหนึ่งซิงคโปร์ฮ่องกง
แม้กระทั่งไต้หวันดูสินี่บรรยากาศวันนี้

เขามีการแชร์กันเลยว่าวันนี้คือวันเกิดพระพรม
โดยนับตั้งแต่ตั้งสารพระพรมเนี้ย
ถูกตั้งมาทั้งหมดหกสิบหกปีมีเรื่องราวมากมายนะฮะ

มีคนเนี่ยนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
ถือว่าต้องมาถึงประเทศไทยอะเหมือนเราไปไหว้อะไรนะ
หมุนกังหันพวกเขามาบ้านเราเขาก็ต้องมาที่นี่
เราไปบ้านเขาเราก็ไปหมุนกันหัน

แต่ถ้าสมมุติพวกเขามาบ้านเราตรงนี้แหละคือจุดที่เขาจะนั่น
สิงโตก็ต้องท่อง ผมร้องตกใจคุณแล้วมันนั่นอะไร

ฉันงงอะว่าทำไมสิงโตมาเชิด งงทำไมคุณจะทำไมคุณเจ้าตำรับเจ้าพิธีคุณจะมางงอะไร

โอ้ย ไม่คุณไม่ไม่ได้เป็นคนเชิดนี่ก็บุญเท่าไหร่แล้ว คือเขาบอกเอาง่าย
อีหนุ่มแม่มึงหายไข้ปุ๊บฟื้นไข้ปุ๊บมึงเอาใหญ่เลยนะหนุ่มเนาะ
เขียนช้างเห็นไหมล่ะเขียนช้างอ่าเขียนช้างเขียนช้างเห็นไหมล่ะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติวันนี้คุณจะไปไหว้พระพรมเนี่ยให้เวียนจากขวามือของเรา
หรือพระหัดซ้ายของพระพรมเนี่ยจนถึงพักสุดท้าย
เพื่อขอพรทุกประการแต่หากต้องการจะขอพรเฉพาะประการ
ก็สามารถเลือกสักการะแต่ละหน้าหรือแต่ละพระพักของพระองค์ได้
ส่วนของไหว้พระพรมก็จะมีกำยานทูบนะครับ
ผลไม้แนะนำให้เป็นกล้วยมะพร้าวสาลีชมพู่
ดอกไม้ขอกลิ่นหอมอ่อนๆ เนาะแต่ห้ามถวายเนื้อสัตว์นะฮะเขา
บอกห้ามถวายเนื้อสัตว์สารเท้าพระพรมนะโรงแรมแกรนไฮแอทเอราวันเนี่ย
อยู่ที่สี่แยกราชประสงค์ซึ่งกลายเป็นที่เรื่องลึก
คุณดูวันนี้สินี่เป็นที่เรื่องลื้อด้านความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมู่คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
เขาบอกว่าไม่ว่าจะอธิษฐานขอพรอะไรก็แล้วแต่จะสมปรารถนาช่วยขจัดปัดเป่านะอุปสรรค
ส่งเสริมเรื่องโชคราบความสำเร็จทำให้เราเนี่ยมักพบเห็นเนี่ยภาพนี้ตลอดเวลาเลยนี่ นะ
แล้วก็กลายเป็นจุดแลนดมาร์คที่เวลานักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเข้ามาเมืองไทยปุ๊บ
เขาต้องมาที่นี่ก่อนเขามาที่นี่ก่อน แล้วก็จะมีการถวายนางรำนะฮะนี่ก็วันนี้ถือว่า
โอเคนะฮะไปขอรบทรงชาติเดี๋ยวกลับมาครับ

อ้าวผมเหรอ ตกใจ นะ ใช่ของพี่ครับผม
เอาไปดูมือแทงยันไม่ได้เมานะฮะแค่อยากลองของขลังนะฮะ
ตำรวจเนี่ยเอาผิดแน่นะเป็นเจตนาฆ่านะครับเอาลงไปดูเรื่องนี้หน่อย
อายุสี่สิบสี่ปีนะไปถูกนายวิทูลครับอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนร่วมงานนี่แหละฮะ
ใช้มีดเนี่ยนะฮะแทงจนเสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับ
เหตุไปเกิดขึ้นที่ชุมชนตลาดคลองเตยซอยแปดนะครับ
ตรงข้ามสนามฟุตบอลท่าเรือกทม.

เพราะเขาบอกว่าเขาอยากจะลองของพระที่แขวนเอาไว้ว่าเหนียวจริงหรือเปล่า

เห็นทางฝั่งของคุณอรรถพลเนี่ยบอกเหนียวนักเหนียวหนาเลยอยากลอง

เนี่ยอยากลองอยากลอง

ไอ้หนุ่มมันคิดว่าเล่น

เฮ้ยดีไอ้หนุ่มยังดักได้

ไอ้ก่อนหน้านี้มันคืออะไรเราก็ไม่รู้เนี่ยนะ

คุมตัวในวิทูลเนี่ยไปดำเนินคดี

วิทูลให้สัมภาษณ์สั้นๆบอกว่าวันเกิดเหตุ
ไม่ได้มีอาการมืนเมาทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องกดดันให้ต้องการทำอะไรทั้งนั้นด้วย
แค่มีการยียวนในเรื่องของขลังเท่านั้นเองส่วนอาวุธมีดเนี่ย
ไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อเหตุแต่พกใช้งานเอาพกพกไว้ใช้ทำงานตามปกติของเขาในทุกวัน
ด้านพันธุรกิจเอกดนุพัฒน์ขวัญพสุมนนะฮะท่านก็เป็นผู้ประการอยู่ที่สนท่าเรือ
ท่านเปิดเผยแบบนี้บอกว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนนะฮะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาการสอบปากคำของนายวิทูลก็ให้การบอกว่า
ตนเองเป็นคนลงมือแทงจริงส่วนรายละเอียดยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
สำหรับคนในบ้านที่ให้ผู้ต้องหาไปหลบซ่อนเนี่ยนะฮะ
ยังให้การว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ต้องหาไปก่อเหตุฆ่าผู้อื่นมาก่อน

คาดว่าจะมีการดำเนินการในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะที่นางสาวเอแฟนของผู้ตายเนี่ย
เดินทางมาที่สอนอท่าเรือนะครับ
มาขอดูใบหน้าของชายคนนี้นะครับ

ว่าปกติแล้วนายวิทูลนะกับแฟนนุ่มเนี่ย

โดยวันเกิดเหตุแฟนตนเองเนี่ยวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ตนพยายามเข้าไปห้ามแต่นายวิทูลวิ่งตามไปและแทงซ้ำจนตาย
ตนเนี่ยมองว่าเป็นการตั้งใจเอาชีวิตมากกว่า

คิดว่าน่าจะมีเหตุผลมากกว่านั้น
ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่านายวิทูลเนี่ย
มีประวัตินะฮะเป็นคดีแทงคนตายมาแล้วเมื่อปีหกสอง
ถูกตัดสินจำคุกสามปี
พ้นโทษเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ก่อนจะมาก่อเหตุอีกรอบหนึ่งในลักษณะเดียวกัน

ลองฟังเสียงทางฝั่งคุณผู้หญิงดู

เนี่ยฮะคือผมกังวลใจนักข่าวแล้วเกินเดิน

นี่ดีว่าใส่กุญแจมือไว้นะล็อกไว้
มาตำรวจเขาเดินประคองอยู่จับอยู่ขนาดนั้น

ม โอ้เธอนี่โลกสวยเนอะ

บงสะบัดมาแล้วรัดอย่างเงี้ย

ทางฝั่งของผู้ตายเนี่ย บอกว่าเหมือนกับ ค่ะ

คุณผู้ชมสังเกตเขาเอามือล้วงในกระเป๋าอยู่ตลอดนะ

เนี่ยลองดูดิ น้ำเอ้ยมา

เห็นไหมมือเห็นไหม เห็นไหม
สังเกตว่ามือเนี่ยล้วงอยู่ในกระเป๋าเห็นไหม

เนี่ยแสดงว่าก่อนที่จะพูดเรื่องหลงเรื่องเหนียวเนี่ย
มือเนี่ยล้วงในกระเป๋าอยู่แล้ว

ฟังหน่อย นี่ไง ไอ้หนุ่มมันคิดว่าเล่นด้วยมาก น่ะ
ทำไมต้องโอ้โหเนี่ยจ้วงขนาดนั้นน่ะ
คือจ้วงอะคือแบบว่า วิ่งตามไปนะ

ให้ได้เห็นตอนที่เขาดึงมีดออกมาแล้วค่อยจบไป

เห็นไหม
ผมก็คุยดีกับเขานะ แล้วมัน

เนี่ยแล้วชักออกมาแล้วเห็นไหม เนี่ย แล้วตั้งใจหยิบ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

เนี่ยมันก็ไม่ดูไปทะเลาะอะไรกันนะแม่ เหมือน

มือเขาข้างนึงเนี่ยล้วงอยู่ในกระเป๋าตลอด
เหมือนตั้งใจจะลองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ไหมคือคือ
คือพี่ว่าไม่ได้เป็นการตั้งใจจะลอง
ตั้งใจจะ แทง ตั้งใจจะแทง

มันเข้าแล้วก็ต้องจบแต่นี่วิ่งจ้วง

เนี่ย มันชัดเจนอะ

สังคมเมื่อกี้ที่เขาส่งมาเออเดี๋ยวนี้สังคมอยู่ยากขึ้น
ยากแล้วก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยน่ากลัว.

พอเราได้ยินเราก็รู้สึกแล้วว่าฮะ
ใช่สมัยเราสิบแปดเรายังเพิ่งฝึกเที่ยว

แต่เรายังไม่คิดจะแบบว่าเพิ่งฝึกทำอะไร
แต่อันนี้แบบสิบแปดกับสิบสามฆ่าคนแล้วอะ

คือมันเป็นกระแสในโลกโซเชียลค่ะ
ก็คือมีแฮชแท็กเกิดขึ้นเด็กสิบแปดฆ่าเด็กสิบสาม

เข้าไปทำร้ายเด็กชายบอย
อายุสิบสามปีเสียชีวิตที่บ้านพัก

เมื่อวันที่สามพฤศจิกายน

ก่อนที่ในโดมเนี่ยจะได้รับการประกันตัวออกมา

ไม่ว่าจะเป็นออกมาลอยกระทงกับน้อง
ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในศาลนะครับ

เหมือนประมาณว่าพ่อรวยหรืออะไรอย่างนี้
ถูกเขาเขียนด้วยว่าบ้านผมรวยไม่ต้องห่วง

รวมไปถึงยังมีการเผยแพร่คลิปเสียง

บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิดก็เลยไม่หนี บ้านผมรวย พ่อผมช่วยผมตลอด ถ้าอยากมีเรื่องกันก็ไปฟ้องศาลเอา แล้วก็ให้ญาติผู้ตายเนี่ยไปหา
ฐานมาว่าตัวเองผิดยังไง จะผิดก็แค่ทำร้ายร่างกายโดนแค่ไม่กี่ปี ตัวเองเนี่ยฉลาดรู้กฎหมาย

ตำรวจเอาเรื่องผมไม่ได้อายุสิบแปดโตแล้ว
ไม่ต้องมาสนลองไปฟังดูว่าเขาพูดยังไง
แต่คือผมไม่หนีผมไม่ผิด
ผมจะหนีทำไม ผมมีตังค์สู้คดีบ้านผมรวยผมวิ่ง
ก็รู้ พ่อผมช่วยผมตลอด
องมันตายอะไปหาหลักฐานมาดิว่าดมผิดป่ะดม
ผิดโดนผิดแค่ทำร้ายร่างกายถูกไหมโดนไม่กี่ปีเอาง่ายให้ตำ
ง่ายผมไม่ต้องเสียก็ได้ทนายผมก็มีทนายแค่เขียนสำนวนให้ผม
เสียตังค์ทำไมอะเสียตังค์เก็บตัวตัวมาตังค์นั้นไปสร้างบ้าน

ตำรวจมันจับผมได้แค่เรื่องเดียวไงจะเอาเรื่องปืนผมก็เอาไม่ได้
เอาเรื่องยาผมก็เอาไม่ได้เพราะผมมีสารเพราะมันไม่รู้ไง
เพราะผมทำธุรกิจนี้ เนี่ยออกมาเป็นแบบเนี้ย
เหมือนแบบว่าทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
ในบัญชีก็เอาออกมาหมดแล้วคุณหนุ่มวันนี้คุณได้คุยกับพวกเขานี่เป็นยังไง
วันนี้คุยกับ ต้องให้คุณหนุ่มเล่าเหตุการณ์จริงว่าอินไซต์
มากกว่าข่าวที่เราอ่าน เอาหนุ่มแต่เธอรู้ แต่จริงๆไม่รู้เพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เธอเป็นผู้รู้ ไม่ก็คือสาเหตุเนี่ยก็คือถ้าเกิดไล่ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือ
โดมกับทางฝั่งของฟลุ๊กเนี่ยเขาเป็นสนิทกันนะเขารู้จักกันมานานตั้งแต่เด็ก
ฟลุ๊กเองเนี่ยมีพี่ชายอีกคนนึงชื่อว่าภูอายุยี่สิบแล้ว
วันนั้นภูอยู่ในบ้านนะฮะส่วนทางฝั่งของฟลุ๊กเนี่ยยืนอยู่หน้าบ้าน
ตอนแรกเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนของทางฝั่งโดมเนี่ยมาเรียกฟลุ๊กก่อนบอกว่าฟลุ๊ก
โดมก็อยากเจอให้ไปเคลียร์หน่อยแต่ฟลุ๊กบอกเขาไม่ไปเขาไม่อยากคุยด้วย
อ่าเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยตัวโดมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเอง
แล้วก็ลงมาหาเรื่องแล้วก่อเหตุโดยการที่เข้าไปในบ้านนะครับ
แล้วก็ใช้เป็นเหมือนกับสายไฟที่หลายคนจะคิดว่า
คำว่าสายไฟที่เนี้ยมันเป็นสายไฟที่ที่ตีแล้วมันก็พับอ่อนอ่อน
ไม่ใช่ อันเนี้ยมันเป็นสายไฟเหมือนสายไฟแรงสูง หนาหนาแบบหนาหนาอย่างเงี้ยหนาหนา
หนาอย่างเงี้ยแล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับอลูมิเนียมอยู่ข้างในอะ
ซึ่งเป็นตัวเดินสายไฟอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาตีไปปั้งเนี่ย
มันไม่ได้ตีแล้วมันนี่ อ๋อเป็นหนาหนาอย่างนี้ อันนี้น่ะ
ทีเนี้ยตอนที่ทางฝั่งคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเอ่อ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวของฟุ๊กเนี่ยเขายืนอยู่แล้วเขาก็ถือแฉลงเก็บถือไว้เหมือนกันนะ
ป้องกันตัวนะถืออยู่แต่ว่ายังไม่ทันจะได้ใช้ก็โดนทางอีกฝั่งเนี่ยใช้เท้าถีบแล้วลงไปนอนหงาย
อืมหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนโดมเนี่ยเอาไอ้เจ้าเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้สายไฟแรงสูงอันเนี้ย
ซึ่งที่มันเป็นแบบตีแล้วมันไม่มันไม่พับนะตีแล้วมันแข็งอะ ตีที่หัว ฟาดไปอีก
ตีที่หัวตีที่หัวตีที่หน้าตีที่หัวตีที่หัวอยู่อย่างเงี้ยอืมอ่า
แล้วก็เหมือนแบบ สุดท้ายเนี่ยตอนแรกก็ดูเหมือนอาการไม่เป็นไรนะ
ทางฝั่งของภูเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายก็ออกมาช่วยภูก็โดนตีเขาเอามือรับไว้เหมือนกัน
เขาบอกมือเขาก็บวมเหมือนกันนะฮะทีนี้ปรากฏหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งของฟลุ๊กเนี่ยเขาเริ่มมีอาการเหมือนแบบชักเกร็ง
ตาลอยตาค้างก็พาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยหมอบอกว่าเอ่อ
เลือดออกเลือดออกในเยื่อบุสมอง ก็คือได้รับการกระทบกระเทือน
เลือดออกในเยื่อบุสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือคือน้องเนี่ยเหมือนกลายเป็นผักไปแล้ว
ตั้งแต่วันแรกนะใช้อยู่ได้เพราะใช้เครื่องช่วยหายใจ
จนกระทั่งสี่วันผ่านไปเสียชีวิต ทีเนี้ยพอย้อนกลับไปเหตุ
มันเกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกานะฮะทีนี้วันที่สี่วันที่ห้าเนี่ย
เอ่อตอนนั้นเนี่ยศาลเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยก็ออกหมายจับ นะฮะ
จับไอ้ต้องฝั่งของไอ้โดมเนี่ยมาในฐานที่เป็น พยายามฆ่า
แล้วก็ส่งไปที่ศาลฟ้องศาลนะฮะทีนี้มันก็มีบุคคลคนหนึ่งเนี่ย
นะฮะ ไปประกันตัวออกมาทีนี้ไอ้การประกันตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่า
คดีอันแรกเนี่ยมันคือคดีพยายามฆ่าทีนี้ไอ้คนที่ไปประกันตัวเนี่ย
หลายคนคิดว่าเป็นพ่อเนี่ยเพราะโดมพูดจริงไม่ใช่พ่อ
จริงมันคือชายอีกคนนึงเขาเรียกกันว่าทอน ทอนทอนทอน อืม
อย่างเงี้เรียกทอนซึ่งทอนเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเป็นขายใหญ่เหมือนกัน
อืมแล้วทางฝั่งของโดมเองเนี่ยก็อยู่กับในทอนคนนี้แหละ อ่าอยู่กับในท
คนนี้แหละก็ไปมาหาสู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเขาบอกคนแถวนั้นอะ
เด็กแถวนั้นวัยรุ่นแถวนั้นก็จะเรียกทอนว่าพ่อ นึกออกไหม อืม
ทอนตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะ
เพราะเขาอ้างอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปหานายประกัน
คือทีนี้ไอ้ไอ้การประกันตัวของโดมออกมาเนี่ย
อัตราโทษสูงสุดตอนนั้นมันคือสองแสนบาทในการประกันตัว อืม
พยายามฆ่าเนี่ยสองแสนบาททีเนี้ยทอนเนี่ยก็
ใช้เงินตัวเองเนี่ยสองหมื่นบาทเนี่ยเอาไปวางกับนายประกัน
เพื่อให้นายประกันเนี่ยเขาออกหลักทรัพย์ในการไปประกันตัวออกมา อืม
เข้าใจไหมแต่ทีเนี้ยไอ้ตัวประองค์เงินประกันจริงจริงอะ
เราไม่รู้เท่าไหร่เพราะแต่ว่าสูงสุดมันสองแสน
อาจจะแสนห้าแสนนึงหรือสองเราไม่รู้ แต่ที่แน่
คือคนที่ไปประกันเนี่ยเอาเงินสองหมื่นเนี่ยไปให้นายประกัน
ประกันก็ไปประกันออกมาไอ้เจ้าโดมอะถึงหลุดออกมาได้
แล้วก็มาพูดจาแบบนี้แหละตามที่ในคลิปเมื่อกี้ที่เราฟังกัน
ทีเนี้ยหลังจากนั้นพอน้องตายใช่ไหมอืม
พอน้องตายเสร็จปุ๊บฟลุ๊กตายเสร็จปุ๊บตอนนี้ตำรวจล่าสุดเนี่ยพอ
เป็นประเด็นข่าวขึ้นมาเขาก็เปลี่ยนเลยอันนี้เพราะว่า
จากที่พยายามฆ่ากลายเป็นฆ่าโดย เจตนา ฆ่า โดยเจตนาอืม
ตอนเนี้ยเขากำลังตามจับอยู่แล้วแต่ว่าตัวพ่อของทางฝั่งของของโดมเนี่ย
บอกว่าไม่ได้หนีหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปกับตำรวจ
ก็ไปมอบตัวก็ไปว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เมื่อกี้นี้ที่เราฟังไปเขาบอกพ่อรวยใช่ไหม
วันนี้พี่มีโอกาสได้คุยกับพ่อด้วย
คือพ่อของโดมบอกเลยบอกว่าผมไม่ได้รวย
ผมเป็นคนทำทำหาเช้ากินค่ำนะ
แล้วก็เหมือนแบบทำทำเขาเรียกทำงานเนี่ยหา
หาเงินเลี้ยงครอบครัวไม่มีตังค์เหมือนกันเป็นทำงานอยู่โรงงานเนี่ย
อะรู้สึกแย่มากเป็นเรื่องที่เขาบอกเขาอับอาย
เขาอับอายมากที่ทำแบบนี้คือลูกเนี่ย
กลางเกินไปที่ไปพูดแบบนี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วที่สำคัญที่สุด เขาเองเสียใจมากที่ลูกไปฆ่าคนแบบนี้
อืม เนี่ยอันนี้คือก็ประเด็นที่ที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย อ่า
ก็ มันก็เป็นอะไรหลายๆอย่างซึ่งแบบว่ามันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้
อืม วันนี้มีพี่ฝากไว้ในรายการด้วย พี่พี่พูดบอกว่าพ่อแม่สอนมายังไง อืม
ผมจะ ได้ไม่สอนลูกแบบนี้ อ่า อ๋อ ไม่ใช่คือไอ้อันเนี้ยพี่พูดไปเมื่อวาน
คืออันนี้พี่พูดเมื่อวานหลังจากที่ฟังเสียงของ น้องโด น้องเขาพูด
โดมเนี่ยไอ้โดมเนี่ยพูดเนี่ยอืม
ต้องบอกเลยว่าจริงแล้วสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเขากำลังรู้สึกว่าเขาเนี่ยยิ่งใหญ่
แล้วไอ้การที่เขาถูกประกันตัวออกมาได้เนี่ยคือเขาคิดว่าเรื่องมันจบแล้ว
เขาบอกเขาฉลาดเขาขายปืนเขาขายเอ่อยาเสพติดนะเอ่อ
ก็เดี๋ยวก็จะคงไปว่ากันแต่ว่าเขาจะแบบใช้ให้แค่สองพันเท่านั้นแหละ
เพราะว่าอยากมาแจ้งความเขาเองเขาจะให้สองพันต่างนานา
เขากำลังจะเปิดร้านขายใบกระท่อมต่างนะใครไปอุดหนุนก็อุดหนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็บอกว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดทั้งหมดเนี่ยอืม
มันคือกบในกะลานึกออกไหมไอ้คำว่ากบในกะลาคืออะไร
คือเขาไอ้กบตัวหนึ่งมันอยู่ในกะลาแล้วรู้สึกว่านี่คือโลกของฉันน่ะ
แล้วคือฉันรู้สึกโอ้ฉันแบบฉันเจ๋งที่สุดฉันดีที่สุด
ใหญ่ที่สุดมันจะแบบอืมนึกออกไหมแต่วันหนึ่งพอกะลามันเปิดเนี่ย
มันจะมาเห็นโลกภายนอกไงมันก็จะรู้ ขอโทษมันจะโลกภายนอกเนี่ย
มันไม่ได้สวยหรูอย่างอย่างใน กะลาของคุณไง ใช่ไหมแล้วคดีเนี่ยมันไม่ไม่จบ จริง
แล้วล่าสุดเนี่ยที่หลายคนกำลังสงสัยว่าอ้าว คดีมันจะไปในทิศทางไหน อืม
นะก็ต้องบอกเลยบอกว่าตอนแรกก็หลายคนกังวลใจว่ามันมีเรื่องของกฎหมายเยาวชน
เพราะอายุสิบแปด ถูกไหมอ่าทีนี้ก็ต้องบอกเลยว่า
ถ้าเกิดว่าเด็กจนถึงอายุสิบห้าเนี่ยก็ถือว่าก็ยังเป็นเด็กอยู่
สิบห้ามาถึงสิบแปดเขาบอกว่าเป็นเยาวชน อ่าแต่ยี่สิบเนี่ยถือว่าบรรลุนิติภาวะ
ถูกป่ะทีเนี้ยข้อกฎหมายอันเนี้ยตอนตอนตอนเนี้ยไอ้ตาตาตาตาโดมเนี่ย
เขาจะถามเป็นเด็กไหมไม่ใช่เด็กนะ เพราะบังเอิญว่าเขาเพิ่งจะผ่านวัน ค่ะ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

เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเขาต้องต้องโดนอีกไง
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าจัดงานศพเนี่ย
ก็แบบทางบ้านของผู้ตายก็ไม่ได้จะมีเงินจัดงานศพ

เขาเรียกว่าแก่เกินวัยใจอาชญากร

เห็นที่ในแชร์กันว่าเพราะพี่หนุ่มเป็นเจ้าภาพงานศพให้น้องอ๋อ
คือจริงไม่ได้มีอะไรเลย
คือพี่ก็ไม่ได้ไปบอกอะไรใครนะ
แต่ว่าคือคือเมื่อวานอะ
พี่มีโอกาสได้พูดคุยกับทางฝั่งของของบ้านหลังนี้ อืม

ทีนี้พี่ก็ให้ทีมงานโทรไปคุยว่าเรื่องเป็นยังไงอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วปรากฏว่าทีมงานก็มาบอกบอกว่า
ทางฝั่งบ้านฟลุ๊กเนี่ยครอบครัวเขายากจนมาก
แล้วตอนนี้เขาไม่มีเงินจัดงานศพเลย

เขาไม่มีเงินจัดงานศพเลย

ให้บอกครอบครัวเข้าไปว่าเดี๋ยวพี่ เป็นเจ้าภาพให้ไม่เป็นไร

จัดให้เรียบร้อยตามที่เขาต้องการ
อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่โอนไปให้
ทางพี่ก็เลยโอนเงินไปให้ทางเขาให้เขาจัด
แต่ทีนี้เขาเอาไปขึ้นกระดานแบบนี้ไง

เธอมันลบล้างกันได้เหมือนเกลืออยู่ในอ่างเนาะ มัน อืม
ค่อยมันค่อยจางเธอนั่นไง

แล้วถ้าเกิดเอาเกลือทุ่นลงไปโยนในทะเลเหมือนคุณ เอ้ยเกลือทุ่นลงไปโยนใน แม่น้ำ โอ้ หนุ่ม

ค่อยลดความเค็ม โทรมานะ

ฉันอยากจะฟังเสียงนางเนอะ

ก็คิดถึงคุณหนุ่มกรรชัยปรึกปรึกษานิดนึง
ดูตอนนี้ผมออกรายการอยู่นะ

ผมอยู่ในรายการ ข่าวใส่ไข่ครับครู

พอดีมีมีมีเรื่องปรึกษาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณออกรายการก่อนแล้วกัน เหรอแล้วแล้วความจริง

ความจริงก็คือความจริงครับ เหรอ หวยจบยังไงอะ

จะไปถึงไหนยังยังยังยังไม่เข้ารายการครับตอนนี้มีเรื่องปรึกษา
น้องก็จะปรึกษาเรื่องของคดีความน้อง อ๋อ

นี่ไงเห็นไหม

คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ
เขาได้ดำเนินการยื่นคำร้อง

แม่เพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นนักธุรกิจจากข่าว

โดยคณะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ก็จะดำเนินการประสานกับกองกิจการต่างประเทศเนี่ย
เพื่อดำเนินการแล้วก็คดีอาชญากรรม

กฎหมายนั่นแหละ จากสืบเนื่องจากพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่าย
คดีพิเศษเนี่ยมีหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ นะฮะกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดำเนินคดีแก่ สองคนนี้แหละอย่างที่เราบอกเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วเขาอยู่ที่ไหนคนหนึ่งกลับไปที่สิงคโปร์ คนหนึ่งก็ไปอยู่ที่อืม
ประเทศของฮังการีป่ะเขากลับไปฮังการีป่ะหนุ่มคนอีกคนหนึ่งอะ เนี่ยคนเนี้ย ใคร ถ้าไป
ต่างประเทศแล้ว ฮังการีเขาไปกันหมดแล้วอะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเกี่ยวกับคดี
ทำความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินเป็นการช่อกงประชาชนหรือถ้าเรารู้กันจากตอนนี้
คุ้นหูกันเลยคือ ฟอเร็กซ์ สาม ดี อันนี้คืออยู่ในกลุ่มสิบหกคน นะ
เหลือสองคนนี้ที่เขาไม่มาหลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องเป็นหมายจับ
และขนาดนี้เราก็รู้กันว่าโอเคล่ะเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้ว
เขาเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว ก็ต้องประสานที่เมืองนอกว่า
เอาละเมืองนอกเมืองนาเขาจะส่งตัวกลับมาได้ยังไง เว้นแต่
ผู้ต้องหาที่เป็นชายชาวฮังการีเนี่ยซึ่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ได้รับแจ้งข้อมูลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยืนยันว่าผู้ต้องหาชาวฮังการีเนี่ย
ได้เดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่ปีหกสามอะ สิบสี่มกราคมปีหกสาม
ส่วนผู้ต้องหารายล่าสุดเนี่ยนะฮะ ก็เป็นคนสิงคโปร์
ก็คือดารินยังใช่ไหม ถูกต้องนี่ไงศักดิ์นี่ไงเดิม
ใจขัดขืนไม่ยอมเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
แล้วก็จากการตอบตรวจสอบข้อมูลเนี่ยก็เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วทั้งคู่
อืม เขาก็ไปกันหมดแล้วอะ อืม เอาไม่พอออกอย่างนี้คนที่ไปสิบสี่คนก็ต้องนี่เปล่า
ก็เขาบอกว่าจะต้องประสานว่าเอาผู้ร้ายผู้ร้ายข้ามเมืองจะทำยังไง
ไม่แต่หมายความว่าเดิมทีสิบหกคนต้องไปรายงานตัวแต่ตอนนี้หายไปสองอะ
จะมีกระทบกับคนอื่นหรือเปล่า ไม่กระทบสี่สิบสี่คนไปรายงานตัวหมดแล้ว
เหลือสองคนที่ยังไม่มาก็ถึงโดนไง
คนเขาก็ยังไม่ได้โดนอะไรแค่แค่ไปให้ปากคำ
แต่สองคนนี้เขาเรียกรอบที่สองรอบที่สามแล้วยังไม่ไป
ไงอืมแม่ดูฝังใจกับดารินยังนะ

พี่กินตลอดชอบดื่มน้ำ สองคนนี้พี่หนุ่มกับพี่มดปกติเป็นคนดื่มน้ำตลอดตลอดไหม
กินพี่ไม่กิน วันวันหนึ่งดื่มเยอะไหมพี่มดอย่าเยอะจริงพี่เยอะ
พอแป๊บนึงกระดกกระดกบุ้งบุ้งบุ้งบุ้งหมดเลยของพี่หนุ่มก็แบบว่า ทานอยู่เรื่อย มดดำก็เป็นคนยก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
ตลอดเวลากิน แหมอีหนุ่มพวกพวกหนุ่ม วันหนึ่งนะฉันจะแฉความชั่วของเธอ อยากไปร่วมมือกับคุณป๋องกพลว่าวันเจอเขาบอก เขาบอกว่า ไม่ร่วม คนเดียวฉันเอาอยู่ป๋องไม่ต้องร่วมนะหนุ่มเนาะ อ่าเล่าได้หมดอยู่แล้ว เนี่ยมันเขากินน้ำกันเยอะทั้งคู่ พี่ป๋องบอกว่า เล่าในรายการน่ะดูกูเป็นคนเลวนะที่จริงตัวเองเป็นคนเริ่มต้นทั้งหมดว่ะ อ๋อ
ป๋องเหรอ ป๋องกพลเป็นคนดี ป๋อง ป๋อง โถโถโถ
โอเค อ่าดีไหมป๋องดีไหมผมพูดแล้วนะ

ผี เบรกไหมแม่ตานีโผล่ให้เห็นจัด พี่มดต้องเป็นคนเล่าด้วยนะ

โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
เขาบอกว่าตะลึงเลยนะฮะก็เนื่องจากชาวบ้านโคกรมที่จังหวัดสุรินเนี่ย
เขาถือเลิกงามยามดีวันเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบเต็มดวง
จึงนำเพื่อนบ้านญาติพี่น้องเนี่ยมาทำพิธีขอโชคขอลาบ
จากกล้วยตานีพญานาคนี่เป็นอย่างนี้กล้วยตานีพญานาค
ซึ่งกล้วยตานีพญานาคเนี้ยอยู่ในสวนหลังบ้านของเขาอืม
โดยคุณสิรินันเนี่ยเขาเปิดเผยเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย
แม่สามีของตนเนี่ยได้เข้าสวนหลังบ้านเพื่อจะไปตัดต้นกล้วย
แต่บังเอิญไปเห็นกล้วยตานีต้นหนึ่งมีลักษณะแปลก
คือเครือกล้วยเนี่ยโผล่ออกมากลางลำต้น
แล้วก็มีลักษณะเนี่ยคล้ายกับเสียญพญานาค
จึงนำมาเล่าให้ตนฟังเมื่อไปดูเออก็คล้ายกับเสียงพญานาคจริง
เมื่อวานนี้พระจันทร์เต็มดวงเลิกแป้งแป้งแป้งต้องมีน้ำเขียวน้ำแดงมีไหมหนุ่ม
นี่ น่ะแป้งต้องพร้อม นี่สิต้องทาน้ำเขียวน้ำแดงเห็นไหมล่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะ อืม ดูหน้าคนซ้ายนักทาแป้งมาแล้วมันไม่ขาวขาวนะ นะ นะ ซึ่ง
มาขอจากแม่ตานี เนี่ยหน้ารอยเพราะแสงจันทร์หมีเจี๊ยบเรียบด่วนเขาบอกเห็นไหมล่ะ ลอย
ลักษณะเครือกล้วยนี่เขาบอกว่าเหมือนพญานาคจริงนี่เขาบอกเหมือนพญานาคเขาว่างั้น
ก็เลยพาญาติญาติมาทำพิธีขอโชคขอราบซึ่งก็ถือว่าสมหวังนะ
แม่ตัวเลขออกมาชัดมาก ห้าเจ็ด เฮ้ยผมเห็นเลยนี่มันเลขอะไรเนี่ย ไม่ใช่ เลย
ห้าเจ็ด เออซื้อเองนะ รถที่บริเวณต้น ผมจะไปซื้อเอง

ลักษณะคล้ายกับใบหน้าผู้หญิง
ไหนวะตรงไหนเนี่ย ไหนอะไหน
อะ ไหนอะ อืม

หญิงตรงไหนล่ะ ไหนผู้หญิง ไหนอะ ไหนวะ ข้างหลังนั้นก็ใบกล้วยอะ
นางก็เลยบอกนั่นแหละใบหน้าของแม่ตานี

ล็อกแม่ นั่นน่ะสิ ล็อกเวอร์อะ ถ้างวดนี้ออกซ้ำอีกอะ ไม่
อืมแล้วจะถูกได้ยังไงถ้าพี่ไม่ได้ซื้อ
แบบมันเปลี่ยนแค่หกกับเก้าเนอะแองจี้น้องงวดที่แล้วเนาะมันแบบว่า
มหัศจรรย์แบบว่ามหัศจรรย์เกินอะ
อืมรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
เอาไปดูเรื่องนี้ค่ะแพทย์ออกมาเตือนนะคะ

เป็นทางการดอกตีนเป็ดนะคะ
ต้นตีนเป็ดเนี่ยหรือว่าพญาสัตบันเนี่ยค่ะ

แล้วยิ่งช่วงเย็นเนี่ยมันจะออกเยอะแบบ

โหยหวนแบบว่าชวนชมมากเป็นพิเศษ

บางคนเนี่ยดมจนเวียนหัวต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยอะค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
ต้นตีนเป็ดหรือว่าพญาสัตบันเนี่ยนะคะ

สถานีขนส่งผู้โดยสารนะคะ

เยอะที่สุดในเขตอำเภอเมืองตราด

ก็เป็นแพทย์แผนไทยชำนาญการ
โรงพยาบาลตราดนะคะก็มีการออกมาเปิดเผย

โดยเฉพาะช่วงเย็นเป็นช่วงที่มีกลิ่นมากที่สุด
ซึ่งต้นตีนเป็ดมีทั้งคุณและโทษนะคะ

ส่วนโทษต้องบอกว่าดอกนี้มันส่งกลิ่นแรง

มีผลต่อหัวใจโดยตรงเลย

อาจจะเกิดอาการเวียนหัวหน้ามืด

แล้วอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ
เพราะว่าระบบหัวใจอาจจะล้มเหลวได้

คือจริงมันควรจะหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดแหละ

แต่สมมุติว่าเราแบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้

ว่าคุณเนี่ยมีอาการแบบเวียนหัวแบบเฉียบพลันเลย

ใช้น้ำมันเหลืองช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น

เพื่อให้เลือดลมมันเดินได้ตามปกติ
ทุกปีที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่า

เพราะบางทีมันติดกันหมดเลย

ได้กลิ่นเข้าไปแล้วเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย

แต่บางคนก็บอกหอมชอบ

แต่ด้วยความที่พอเวลามันอยู่หลายต้น

แล้วมันยี่สิบต้นมันออกดอกพร้อมกันหมดเลย
บางคนเขาแพ้เวียนหัว

คำใบ้มาเต็ม อะไรนะ

ล่าสุดที่บอกว่าตอนนี้กำลังแบบว่าดุเดือดกันเลย

คือคุณชูวิทย์เขาก็จะออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ถูกต้องไหมฮะ

ที่ท่านเองเนี่ยจะลงไปที่สนทองหล่อ
ไปติดตามเรื่องของคดีของ จีนเทา

คนเรามันต้องอยู่ด้วยศรัทธา

ก็บอกว่าไม่รู้จักกันอันนั้นเป็นเรื่อง
เขาพูดได้นะไอ้ผมเนี่ยแล้วผมไม่ไม่รู้จัก
ผมไปพูดว่ารู้จักกับเขามันก็ไม่ใช่ผม
แต่เมื่อพูดไปแล้วเขาบอกไม่ใช่ไม่ไม่รู้จักจริง
ก็ไม่เป็นไรนี่ไม่ได้ไม่ได้มีผลไม่รู้จักก็ไม่รู้จัก
ไปถามลูกน้องคุณละกันนะคุณจะทำจำไม่ได้
ก็เรื่องของคุณเลอะเลือนก็เรื่องของคุณเหมือนกับ
ทุนจีนอีกแล้วไปจับอีกเครือข่ายหนึ่งเห็นว่ายึดได้
พอสมควรแล้วก็โยงกับเครือข่ายเดิมๆเอ๊ะชุดนี้นี่เป็นยังไงอะคะ

เมื่อกี้ผมก็ยังบอกโจ๊กว่าโจ๊กถ้ากลุ่มจีนไหน
ถ้าคุณคิดว่าผมเนี่ย สามารถจะให้ ช่วยเหลือคุณในเรื่องข้อมูล
หรือคุณจะสอบปากคำผมเป็นพยานผมก็พร้อม
ในกลุ่มที่ผมในคนที่ผมพูดพูดพูดพูดมานี้นะ
แล้วการที่ผมรู้จักกับเขาผมรู้จักยังไงนะแบบไหนนะ
และหากคุณไม่ต้องไปเสียเวลาคุณจะตรวจสอบอะไร
ธุรกรรมการเงินผมหรืออะไรที่คุณคิดว่า
มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเชื่อมโยงกับกลุ่มคนจีนเหล่านี้

โจ๊กเขาจะมีการเปิดเผยโครงสร้างชื่อที่เกี่ยวข้องทั้งหมดยังยืนยัน ว่า ใช่ ผมผม
ถามผมถามเลยเพราะว่า ในการที่นายชูวิทย์เขาแถลง
เขาบอกว่ามี คนปกป้องกลุ่มธุรกิจไอ้สีเทาของเขา
ผมก็บอกว่าที่ปกป้องคือคนไทย
ผมก็บอกใช่ผมไหมถ้าถามโจ๊กเขา
โจ๊กเขาบอกไม่มีอะไรเกี่ยวกับพี่เลยครับ
ผมก็บอกไม่ต้องตอบผมวันนี้ก็ได้
คุณไปค่อยๆขยายคุณได้ความอะไรมานะคุณก็ขยาย
แล้วคุณก็บอกผมเขาก็บอกครับเดี๋ยวผมก็ยกหูถาม
หรือว่าถ้า มันมีเอกสารผมก็รบกวนพี่มาพบ
เอามาแสดงผมบริสุทธิ์ใจแน่นอน
แล้วพูดไปเลยนะทุกคนเนี่ยพูดผมพูดแบบนี้นะ

ซึ่งก็บอกว่าผับเกี่ยวกับว่าจริงมันเริ่มจากอะไรก่อน
มันเริ่มจากผับ ผับศูนย์อ่าวิบวับวันนั้นน่ะที่ทางตำรวจเองเนี่ยไปจับ วับหรือเปล่า
แล้วก็คุณชูวิทย์ท่านเองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่ว่าจริงแล้ว
ผับเหล่านี้ไม่ได้มีแค่นั้นจริงแล้วมีอีกหลายจุด

ใช่แล้วก็ใช้คำว่าเป็นผับศูนย์เหรียญ

ผับศูนย์เหรียญอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกศูนย์เหรียญ

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มันก็มีประเด็นต่อเนื่อง
หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับทางคุณชูวิทย์เนี่ยก็เอาหลักฐานเนี่ยส่งให้กับทางตำรวจ
แล้วก็บอกว่าให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยต้องทำนะถ้าไม่ทำจะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด
เพราะมีข้อมูลทั้งหมดป้อนให้แล้วยังไงก็ต้องทำ
บิ๊กโจ๊กบอกทำแน่นอนยังไงก็ต้องจับเพราะเป็นการผิด
บิ๊กโจ๊กท่านสุรเชษฐหักพานก็ทำ
ก็มีการขยายผลต่างนานาไปปรากฏว่าเรื่องนี้
อยู่ดีคุณสันทนะเนี่ยท่านก็ออกมาบอกว่า
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกมันไม่ได้มีอย่างนี้หรอกเสร็จ

โรงแรมของทางคุณชูวิทย์เนี่ยที่สุขุมวิทย์
ยังมีคนไปเทคยาอยู่ในห้องน้ำเลย

อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแล้วปรากฏว่า

คุณสันทนะท่านก็บุกไปที่เลย

ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคม
ก็คือแล้วหลังจากนั้นคุณชูวิทย์เอง

ว่า คุณสันทนะเนี่ยคือเหมือนกับพยายามเอาคืน พยายามจะปิดปากเขาปิดปากชูวิทย์ยุทธการปิดปากชูวิทย์โดยการที่จะกล่าวอ้างว่าโรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ย
มีคนไปเทคยาเพราะเพื่อให้คุณชูวิทย์เนี่ย

เหมือนแบบมีบางคนเหมือนกับไปรับเงิน

อะไรอย่างประมาณอย่างนั้นอ่า

วันนี้คุณชูวิทย์ก็เลยจะเอาเอกสารเอาหลักฐานบางอย่าง

ทางฝั่งคุณสันทนาเขาทราบเขาเลยตามไปเหมือนกัน

จะไปตามเรื่องของโรงแรมคุณชูวิทย์
ว่าไปถึงไหนแล้ววันนี้ก็เลยไปที่สอนอ

ข่าวแฉนางเอกเรื่องเยอะปาร์ตี้
จนงานเสียกองถ่ายสายหัว

ล่าสุดมีเรื่องให้ตามเผือก
กันอีกแล้วจ้ะเมื่อสื่อดัง
บันเทิงไทยรัฐแจ๊กกะลีนเหรอจ๊ะ

ของนางเอกรายหนึ่งที่เยอะสิ่ง
นางเอกผลไม้รสเปรี้ยว
นางเอกผลไม้รสเปรี้ยว

เขามีคำใบ้เยอะแยะเลยเนี่ย มีอะไรอีกไหน เธอคนนี้ดูเหมือนจะน่ารักแต่

สปอยประคบประงมดูแลมาอย่างดี

ช่องดังย่านรถติด
ก็ติดทุกที่อะ ก็ติดทุกที่อะ
พอผันตัวออกมารับ งานละคร

แล้วหนักใจตลอดพอตกดึก

กอง จนตื่นเช้ามาแฮ

ร้อนกันหมดเวลาไม่พอใจอะไร
ก็ชอบโพสต์ด่าลงสตอรี่
ไอจี อืม พี่หนุ่มอยาก

ไม่พูด ไม่แต่อันนี้คือเรื่องมัน

เขาไม่ใช่เขา รู้สึกไปไลฟ์หนูได้ไหม อันนี้อันนี้ เพราะเมื่อกี้ อ๋อ
หนูเห็นแล้วอืม อ่า อ๋อ อ้าวแล้วเขาเป็น เหรอ
แฟนกันแล้วเหรอใช่แต่คนนู้นนะพี่นี่

ไฟมะขามมะปริง

แล้วพี่ อืม ใช่ เฮ้ย
เหรอ อะไรคืออะไร ใช่

เขาว่ากันว่าเนี่ย
เป็นชื่อผลไม้ ไหน อะไรอ่านไม่
ออกอะ อะไร เออหันมาสิ

จริงเหรอแต่ละแค่

ขึ้นนอนกับเขาด้วยเนาะ

เธอเจอวันแรกเมื่อก่อนแหมอีหนุ่มตบปาก เอ๊ะคุณผู้หญิงไหม
เขายังไม่ได้แต่งงานกันนะเขาจะไปขึ้นไปนอนกันได้

ห้ามด่าอย่างนี้ เป็นแฟนกันก็ต้อง

ไม่ใช่ไหมแม่
ลงเป็นใช่ไหม

ซุ่มดูใจหนุ่มเจโตปิด
ก่อนเหรอยังไม่ให้เล่า อะพักพัก
ผู้ชมเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งค่ะ

ว่าจริงสาวคนนี้ค่ะ
คุณเต้ยคุณเต้ยจริน

ใจว่าเขาอะอยากเก็บเรื่อง

คุยอยู่เนี่ยคือหนุ่มเจโต

ว่าแบบมันออกข่าวไปแล้วแบบนี้มันเป็นอะไรไหม จะรอดไหม
มันทำมันทำยังไงดีเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
ก็คือหมอดูบอกมาว่าไม่เป็นไรส่วนรูปคู่ยังไม่ลงดีกว่านะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้แน่ใจก่อนสำหรับแก๊งเพื่อนเขาก็เลยบอกว่า
กันนะคล้ายกันเลยอะ คุณเจโตหน้าเหมือนน้องคุณเต้ยด้วย

คโณคตรงชาติอะฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ
ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา